พูดถึงประเด็นฟุตบอลไทยลีกกันหน่อย
หลังจากที่เปิดระดูการในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ปรากฏว่าทีมใหญ่ทั้งหมดทุกทีมที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์
ไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้เลย

ที่สนามเมืองทองมันมีภาพปรากฏขึ้น

ผมก็เห็นเมื่อวานแล้วแหละแล้วก็เห็นตั้งแต่ในโซเชียลมีเดีย
มีการแชร์กันแล้วแต่คงไม่อยากจะพูดนะครับ

แต่ในเมื่อมีประเด็นแล้วก็คงต้องพูดถึงกันหน่อยครับ
เกมระหว่าง เมืองทองเจอกับประจวบนะครับ
เป็นจังหวะจุดโทษที่ประจวบนั้นยิงประตูขึ้นนำ
ดูนะครับที่วงกลมไว้ เห็นไหมครับน่าจะคุ้นๆกันนะครับ
เป็นอวัยวะด้านหลังครับนั่นก็คือบั้นท้ายครับ
เปิดให้ดูกันเห็นแบบนี้เลยครับ
แฟนบอลของเจ้าถิ่นเมืองทองถกกางเกงหันหลังโชว์ก้นเลยครับ
โชว์ก้นออกกล้องถ่ายทอดสด
ซึ่งคาดว่าแน่นอนต้องการทำลายสมาธิของคนยิง
ก็คือกองหน้าของประจวบแต่ว่าไม่เป็นผลนะครับ
สุดท้ายในประจวบก็ยิงประตูเข้าและกลายเป็นประตูเดียวในเกมนั้นเลยครับ
ให้ประจวบบุกมาเก็บสามคะแนนเหนือเมืองทองได้
พฤติกรรมดังกล่าวครับเข้าข่ายบทลงโทษของไทยลีกที่ระบุว่ากองเชียร์ทีมใด
แสดงพฤติกรรมหรือว่ากระทำการใดๆที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าสาธารณชน
หรือว่าต่อบุคคลใดในสถานที่จัดการแข่งขัน
ทั้งก่อนระหว่างหรือหลังการแข่งขัน
จะถูกปรับเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทครับ
อย่างไรก็ตามต้องรอความชัดเจนจากคณะกรรมการพิจารณาวินัย
แล้วก็มารยาทที่จะมีการประชุมกันในวันนี้ในเวลาเก้าโมงเช้า
จริงเรื่องนี้เนี่ยปรับสโมสรเนี่ยแหมผมก็เห็นใจนะครับ
เพราะว่ามันเหนือการควบคุมนะครับเกิดพฤติกรรมแบบนี้ขึ้นมา
คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาแฟนบอลคนนี้แล้วจัดการให้เรียบร้อยเลยครับ
จะปรับเงินเขาอย่างไรหรือว่าต้องแบนไม่ให้เข้าสนามไปเลยนะครับ
เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักมากๆเลยนะครับเสื่อมเสียกับสโมสรด้วย
ส่วนเมื่อวานนี้ครับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยออกเดินทางไปแข่งขันไซปรัสครับ
โดยมาดามแป้งนพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมย้ำลูกทีมว่า
ให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาต่อยอดเพื่อบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้มากที่สุด
ทีมร่วมสายในโทรเมนต์นี้ทั้งฮังการีเม็กซิโกอิตาลี
มีความคล้ายกับทีมที่ร่วมสายของไทยในบอลโลก
จึงต้องการทดสอบทีมทั้งระบบการเล่นตัวผู้เล่นในตำแหน่งต่าง
จะได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลให้ทราบถึงจุดอ่อนที่มีอยู่ของทีม
รวมถึงจุดไหนที่ทำได้ดีอยู่แล้วต้องพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งด้วยครับ
มีจุดอ่อนตรงไหนที่เราจะต้องกลับมาแก้ไขแล้วก็มีอะไรที่เรายังทำเราทำได้ดีแล้วเราจะต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม
โปรแกรมนะครับตามเวลาไทย ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ห้าทุ่มไทยเจอฮังการี หนึ่ง มีนาคม หกโมงเย็นเจอกับเม็กซิโก แล้วก็ สี่ มีนาคมในเวลา หกโมงเย็นเช่นเดียวกันพบกับอิตาลีครับ
ดูครับเกมการแข่งขันโอ้โหเข้มข้นไม่แพ้ในสนามฟุตบอลเลยนะครับ
โดยบุรีรำเนี่ยก็คว้าเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทไปครองนะครับ ส่วนชลบุรีเนี่ยรองแชมป์รับไปสามแสน
ดูสิครับสมาคมจัดเองนายกสมาคมยังให้ความสำคัญเดินทางไปมอบรางวัลด้วย
ฤดูการ สองพันสิบเก้า จะมีการเพิ่มเงินรางวัลเป็น สาม ล้านนะครับ
จะมีการแข่งขันในรูปแบบเย่าเยือนเหมือนกับฟุตบอลลีกอาชีพ
พร้อมกับมอบสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในโทรเมนต์ระดับโลกนะครับ
อย่าง เปสลีกนะครับหรือว่าโปรเอโวลูชั่นนะครับ
ซึ่งเด็กไทยเรามีฝีไม้และมือที่ไม่ธรรมดาครับ